เดี๋ยวนี้เรื่องของนวัตกรรมเรื่องของความทันสมัย
เติมเต็มได้กับทุกคนรวมถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ
เพราะว่ามีเกษตรกรที่จังหวัดบุรีรำ
ทำให้สามารถที่จะทำการค้าการขายออนไลน์ได้ด้วย

ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดบุรีรำ

ติดตามความทันสมัยนี้ได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ข้าวเม่าทอดกรอบๆหลากหลายรส
เมื่อนำมาบรรจุแพ็คเกจใหม่ให้ทานง่าย
กลายเป็นอาหารทานเล่นที่ได้รับความนิยม
และสร้างรายได้ให้สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
บ้านโคกวานอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
แต่ละครัวเรือนได้นับหมื่นบาทต่อเดือนค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่าง
ที่พลิกวิกฤตราคาข้าวตกต่ำให้เป็นโอกาส
โดยใช้อีคอมเมิร์ซเป็นช่องทางการจำหน่าย
แต่เมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยเราสามารถโพสต์ขายออนไลน์

มันทำให้แบบคนเข้ามาดึงดูดที่หมู่บ้านเราเราเยอะขึ้นค่ะ
แล้วทีนี้จากที่ สองถึงสามร้อย โลเนี่ยตอนนี้เราอาจจะส่งออกได้เป็นตันๆเลย
ค่ะเพราะมันเป็นผลผลิตของทั้งหมู่บ้าน
ทำให้ชุมชนเราก็มีการพัฒนา
แล้วก็มีการส่งออกที่เยอะขึ้นค่ะ
ชาวบ้านก็เหมือนกับไม่ตกงาน
มีรายได้เข้ามาเพิ่มขึ้นอีกเยอะค่ะ
อดคล้องกับนโยบายของกระทรวงดิจิทัล
ที่ต้องการพัฒนาประเทศให้ใช้ประโยชน์จากดิจิทัลทุกภาคส่วน
และให้ประชาชนมีความรู้ความสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี
จึงจัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาวิทยากร
แกนนำอีคอมเมิร์ซชุมชนขึ้นเป็นครั้งแรก
เพื่อสนับสนุนช่องทางให้ชุมชนทั่วประเทศ
ประสบความสำเร็จค้าขายผ่านออนไลน์ค่ะ
ให้หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลนั้นเนี่ย
ได้มีอินเทอร์เน็ตใช้สินค้าที่ผลิต
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นเมืองสินค้าทางเกษตร
หรือว่าสินค้าที่เป็นงานฝีมือก็จะสามารถ
เอามาโพสต์ลงในเน็ตแล้วก็มีการสั่งซื้อซื้อขายได้
ตรงนี้ก็คาดว่าในปี หกสิบ เนี่ยจะครอบคลุมทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้นชาวบ้านทุกคนที่ประกอบการ

ก็อาจจะเป็น บางส่วนที่มีอยู่แล้วเนี่ย
ก็จะเพิ่มขีดความสามารถให้มากขึ้น
ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมที่เป็นแกนนำกว่า สองร้อยห้าสิบ คน

กลับไปถ่ายทอดสู่ชุมชน

ไม่ว่าจะเป็นชุมชนใกล้ๆอย่างเงี้ย
กลุ่มของนักเรียนกศนในชุมชนอย่างเงี้ย
อย่างเช่นการทำกระเป๋าการทำยาหม่องน้ำ

พี่ก็จะเป็นตัวช่วยนะคะ
ในเรื่องของการ สอนในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้

แล้วเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะ นำมาขายออนไลน์ค่ะ
แม้ว่าอินเทอร์เน็ตที่ยังไม่ครอบคลุมจะเป็นอุปสรรค
แต่ผู้เข้าร่วมอบรมครั้งนี้จะได้รับเทคนิค
ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยการถ่ายภาพจากสมาร์ทโฟน
การเขียนรีวิวสินค้า การสร้างร้านค้าออนไลน์

รวมทั้งกลยุทธ์การขายออนไลน์แบบมืออาชีพกลับไปค่ะ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐ